ถ้าหากพวกเขานั้นสามารถการันตีแชมป์ได้ในค่ำคืนนี้
ก็จะทำให้บริษัทรับพนันนั้นเสียรายได้ก้อนโตครับ
อัปเดตผลการแข่งขันที่แข่งขันในช่วงหัวค่ำด้วยนะครับ
ที่นำอยู่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ
แข่งขันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีนะครับ

ขาดทุนรวมกันเป็นประวัติการครับไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านปอนด์
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทครับ
หลังจากที่ออกอัตราต่อรองในช่วงต้นฤดูกาลเอาไว้ที่แทงหนึ่งจ่ายถึง ห้าพัน นะครับ
แม้ว่าตอนนี้อัตราต่อรองจะลดลงมามากแล้วนะครับแต่ก็ยังมีนักเสี่ยงโชคเข้ามาเดิมพันเลสเตอร์อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
คว้าแชมป์พรีมลีกครั้งแรกของสโมสรนะครับ
ได้ร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์พรีมลีก
ถ้าหากพวกเขาชนะแมนยูได้นะครับ
ซึ่งทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีไปเก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
รับชมกันอย่างแน่นอนครับ